คือน้องนี่สวยมากนะคะแล้วก็มีผลงานเยอะมากนะคะ
คือแบบในโลกโซเชียลรู้จักกันตลอดเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าเจอมรสุมชีวิตหนักมากค่ะ
สู้มาทุกทางนะคะแล้วมันไม่ดีขึ้นค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะก็เลยต้องหาที่พึ่งทางใจค่ะ
พยายามหาข้อมูลนะคะจนได้เห็นศาสตร์การสักลายมือคุณผู้ชม
การสักลายมือของอาจารย์เติ้ลสักลายมือเศรษฐีมหาเห็งเก้าเก้าเก้าชื่อนี้เลยนะคะ
แล้วดูจากไหนดูจากรายการคชาพาพาไปมูของเราเนี่ยแหละค่ะ
ทางช่องไทยรัฐทีวีเนี่ยค่ะแล้วก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็นัดสักลายมือค่ะแล้วคุณผู้ชมต้องขอใช้คำนี้ฟุ่มเฟือยนิดนึง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะหลังจากสักลายมือเสร็จปุ๊บนะคะ
น้องนิวนิวเอลเด้งนะคะบอกเลยค่ะว่ามรสุมชีวิตคลี่คลายค่ะ
ได้รับโอกาสหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ
เมื่อสวมลงแล้วเธอเองก็ขยันทำมาหากินด้วยนะคะ
ส่งผลให้ธุรกิจส่วนตัวตอนนี้ไปได้ดีมากเลยค่ะนี่ไงคุณผู้ชม

เราไม่มีงานเลยใช่ไหมคะก็เริ่มมีงานขึ้น
เริ่มแบบทางนู้นทางนี้คือแบบอุ๊ยไม่รู้งานมาจากไหนอะค่ะ
เราจะสักครั้งนึงเส้นมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
ถ้าสมมุติว่าศักดิ์ไม่ดีชีวิตเปลี่ยนนะคะ
คือเปลี่ยนกลายเป็นแบบจากดีก็กลายเป็นร้ายไปเลย
ที่เป็นออริจินัลที่น้องนิวไปศักดิ์มาแล้วมันดีขึ้นก็คืออาจารย์เปิ้ล

ถ้าเราศักดิ์แล้วเราก็ต้องทำงานด้วย
ใช่ไม่ใช่ว่าศักดิ์แล้วแบบว่าจะมานอนอยู่บ้านมันไม่ได้

ก็คือแบบเราขอเรื่องเงินเรื่องงานใช่ไหมคะ
เราก็ต้องทำงานด้วยนะคะ
ใช่นะคะต้องอยู่บนความเป็นจริงอย่างที่น้องนิวบอกนะคะ

แล้วมันปังจริงคุณผู้ชมแล้วก็ย้ำนะคะ
น้องนิวบอกกับเรานะคะว่าถ้าจะศักดิ์ต้องเสิร์ชหาข้อมูลค่ะ
ที่สำคัญค่ะระวังเจอลอกเรียนแบบ
บอกเลยนะคะตอนนี้มันมีหลายที่มากที่บอกว่าเป็นอาจารย์ตรงอาจารย์เปิ้ล

ของน้องนิวนะถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้อยากไปศักดิ์บ้างนะคะ
ย้ำเลยค่ะว่าเป็นอาจารย์เปิ้ลสักลายมือเศรษฐีมหาเห็งเก้าเก้าเก้านะคะ
ย้ำอีกทีค่ะอาจารย์เปิ้ลสักลายมือเศรษฐีมหาเห็งเก้าเก้าเก้าแบบนี้เลยนะคะ
คือที่ให้ข้อมูลเนี่ยเพราะว่าจะได้เป็นการแบบหาข้อมูลที่ถูกต้องไป

ท่านนะคะบางคนเนี่ยไปไปเปิ้ลไหนก็ไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสักลายมือมันต้องอยู่ไปตลอดชีวิตอย่างที่น้องนิวบอกอะเนาะ
สะอาดด้วยอะไรด้วยก็ต้องดูแลนะจ๊ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ